ดูเรื่องราวของครอบครัวนี้กันหน่อยคุณคิง
คุณยายอายุก็แปดสิบเอ็ดแล้ว ครับ
แล้วมีหลานแต่หลานเนี่ยก็ต้องบอกก่อนไม่ใช่หลานแท้
เป็นหลานเลี้ยงก็คือเป็นลูกสาวไปรับอุปการะมา

ลูกสาวไปรับลูกบุญธรรมมาดูแลคือคนนี้
ก็เลยเหมือนเป็นหลานบุญธรรมถูกต้องใช้คำนี้ก็ได้
แล้วถามว่าเด็กน้อยคนนี้มาจากไหน
ยายแปดสิบเอ็ดปรากฏหลานบุญธรรมอยู่ดีหนีหายออกจากบ้านไปกับสามี
แล้วทิ้งลูกที่เพิ่งคลอดเอาไว้สองเดือนเศษคุณคิง
ไว้ให้คุณยายที่อายุแปดสิบเอ็ดปีเดินเหินก็ยังไม่คล่อง

แต่ประเด็นคือสร้างหนี้เอาไว้เพียบเลยนะคะ
ตอนนี้ยายร้องไห้เลยกับผู้สื่อข่าวบอกโถช่วยยายหน่อย
ยายแก่แบบนี้แล้วใครจะมาเลี้ยงหลานไหว

นี่คือเด็กชายแบบเบาะตัวน้อย
อย่างที่ขวัญบอกเพิ่งคลอดได้นะคะ
ช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาวันที่ยี่สิบเอ็ดนี่ยังไม่สามเดือนดีเลยนะคะ
เดือนกว่าแต่พ่อกับแม่ทิ้งไปซะแล้ว
ยายอยู่ที่หมู่บ้านนะคะในพื้นที่หมู่แปดตำบล ทับ กฤชอำเภอชุมแสงที่ นครสวรรค์ เริ่ม ต้นเดิมทีแต่งงานไปไม่มีลูก
ตัวยายเองยายพูดไปร้องไห้ไปบอกเดินเหินยายยังไม่คล่อง
เงินยายก็ไม่มีจะกินยายจะเลี้ยงหลานคนนี้ได้ยังไง
นี่คือยายลาทองรอดอายุแปดสิบเอ็ดปีค่ะ
ยายก็บอกแหละหลานบุญธรรมที่ชื่อนางสาวเยาวเรศอายุยี่สิบเอ็ดปี
ทิ้งลูกไว้แบบนี้หลังคลอดพ่อของเด็กก็หนีไปเหมือนกันชื่อนายสรณัฐอายุยี่สิบเอ็ดค่ะ
แล้วยายก็เลยอยากจะมาขอร้องหน่อยใครก็ได้มาช่วยเหลือยาย
หรือไปตามหาตัวพ่อและแม่ของเด็กกลับมารับลูกไปเลี้ยงด้วย
ยายบอกช่วงแรกเนี่ยทั้งตัวพ่อและแม่เด็กก็ยังเลี้ยงเด็กดีนะ
ต่อมาอยู่ดีเนี่ยก็สร้างหนี้เอาไว้ก่อนจะหนีหายออกจากบ้านไป
ยายบอกตอนนี้ติดต่อไม่ได้เพราะเขาบล็อกยายทุกช่องทางเลย
เลี้ยงเด็กไม่ไหวฟังเสียงยายหน่อยค่ะ
วันนี่นะนะเขาบอกว่าเขาไปแล้วเดี๋ยวจะกลับมารับ
แล้วนมก็ไม่มีฉันก็ขอพวกน้องๆเนี่ยขอนมขอกันเพิด
แล้วกลางคืนเนี่ยใส่แพมเพิร์สแต่กลางวันนะใช้ผ้าอ้อมมันนะเอา
ว่าเราไม่มีสตังค์ฉันไม่มีตังค์ติดตัวเลย
สุดแท้แต่จะช่วยเหลือก็แล้วกัน

นะ ขอ ยายต้องการอะไรนมแพมเพิร์ส
นมพันเพิร์ดก็อยากให้เนี่ย สงสารเด็กคนนี้เกิดมาไม่กี่วันจะมา
เป็นปมด้อยที่ไม่มีพ่อแม่ดูแล
เศร้าแทนยายนะคะคือยายก็ก็ไม่ได้ว่าจะใจไม้ไส้ระกรรมว่าจะไม่เลี้ยงหลานนะ
แต่คือกลับมาช่วยกันได้ไหมหนี้สินก็มียายเองก็แก่แล้ว
แล้วยังไงต่อดีลูกสาวของคุณยายลาค่ะ
ก็คือเป็นแม่บุญธรรมของหลานสาวคนนี้

เล่าแบบนี้ก็เคยเห็นพฤติกรรมเนี่ยนะของตัวลูกเลี้ยงอะนะคะ
ที่เป็นลูกบุญธรรมเนี่ยนางสาวเยาวเรศกับสามีมาตลอด
เนี่ยเขาบอกว่าสุดทนคือมีพฤติกรรมไม่ดีหลายอย่าง
ไปสร้างหนี้สร้างศีลก็เลยเนี่ยไล่ออกจากบ้าน
ทีนี้ก็ยังมาทิ้งลูกไว้ให้ยายเลี้ยงอีก
มีเจ้าหนี้นะประเด็นคือเจ้าหนี้มาทวงเงินนะสิ

ห่วงยายยายจะได้รับอันตรายเพราะมีเจ้าหนี้มาทวงหนี้
เลยนำเรื่องไปฝากเพจดังให้ประกาศตามหาพ่อแม่มาเลี้ยงลูกด้วย
ส่วนลูกสาวบอกแบบนี้นะคะ
คือทางด้านของนางสาวสายชนคันธมาศอายุ สี่สิบแปด ปี
ก็เป็นลูกของยายลาที่บอกว่า
ลูกเลี้ยงเนี่ยคนนี้เขาบอกว่า
เอ๊ะทำไมถึงไม่มีใครมาดูแลอบรมบ่มนิสัย
เขาก็เลยบอกว่าสุดท้ายเนี่ยคนที่มารับเคราะหกรรมแบบนี้

ผู้สื่อข่าวรายงานว่าตอนนี้มีคนใจบุญค่ะ
เอาของใช้สำหรับเด็กอย่างแพมเพิร์ตผ้าอ้อมนมผงจำนวนนึงมามอบให้ยายลาแล้ว
จะได้เอาไว้ใช้เลี้ยงหลานต่อไปนะคะ
ยายลาน่าจะมีลูกสาวหลายคนฮะ หนึ่งในนั้น ก็คือคนที่เป็นแม่บุญธรรมของผู้หญิง ใช่ค่ะ
คนที่เพิ่งจะคลอดลูกอายุไม่ถึงสามเดือนนี่แหละฮะ
แต่ว่าแม่บุญธรรมอาจจะเสียไปก่อนหน้านี้
ก็เลยอาจจะไม่ได้มีใครเป็นเจ้าภาพในการดูแลผู้หญิงวัยรุ่นคนนั้นไง
กลายเป็นว่าเติบโตมาแล้วพอไม่ได้มีหลักยึดปั๊บ
ก็เลยอาจจะไม่ได้มีคนคอยชี้ถูกชี้ผิด
แต่จริงยายลาเองเนี่ยเขาเมตตาช่วยเหลือดูแลมาโดยตลอดนะฮะ
เดี๋ยวลองดูก็แล้วกันครับว่าเผื่อถ้าเกิดว่าเจ้าตัวดูข่าวเห็นข่าวนี้แล้ว
จะกลับมาหรือมาชี้แจงอะไรก็คนในครอบครัวรอฟังอยู่
คนในครอบครัวนะยังไงก็เป็นคนในครอบครัวเดียวกันโตมาด้วยกันที่หนองบัวลำ